คนขับก็จอดข้างทางเพื่อไปยิงกระต่าย
ก็คือปวดปัสสาวะแหละขอไปชิงช่องนิดนึง
ปรากฏว่ารถเล็กขับมาคนขับก็หลับในอีกนะฮะ
ก็เลยพุ่งมาชนท้ายรถใหญ่แบบนี้
คุณผู้ชมฮะเจ็บตายหรือไม่มาดูกันนะครับ

ทางตำรวจของสพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้รับแจ้งเหตุนะครับก็รุดมาที่เกิดเหตุแล้วฮะ

บริเวณทางต่างระดับท่าสะอ้านถนนสิริโสธร
ขาเข้าฉะเชิงเศร้าตรงหมู่ห้าที่อำเภอบางปะกงนะครับ
นี่ฮะรถเก๋งมิซูมีราดสีเทา
ทะเบียนกไก่มมเก้าศูนย์แปดสามฉะเชิงเซานะคุณ
โอ้โหไปเสียบอยู่ท้ายรถใหญ่คันนี้

เป็นบรรทุกหกล้อฮีโนสีขาวทะเบียนเจ็ดหนึ่ง
ฉะเชิงเซาซึ่งจอดอยู่ข้างทาง
คนขับรถใหญ่ก็คือนายสนั่นเจริญชื่น
อายุสี่สิบแปดปีเป็นคนขับนะครับ
เขาให้การแบบนี้ครับเขาบอกว่าเขาจอดข้างทาง
เพราะว่าปวดปัสสาวะก็เลยลงมายิงกระต่าย
มาชิงช่องหน่อยจู่ได้ยินเสียงดังมาก
จากท้ายรถนะครับก็รีบวิ่งมาดู
พบว่ามีรถเก๋งมาชนท้าย
ก่อนที่เขาจะรีบแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจนะครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งคือนายกิติทัศน์คงคาลัยยี่สิบสี่ปีนะครับ
ได้รับบาดเจ็บก็รีบนำตัวส่ง

เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่

ว่ารถใหญ่เขาจอดอยู่ข้างทางแบบนี้

แล้วก็มีไฟกระพริบไฟเตือนอะไรขนาดไหนนะฮะ